หน้าหนึ่งเรายังตรวจสอบกันต่อนะคะ
มีอีกพาดหัวหนึ่งเป็นพาดหัวตัวรอง

ข่าวปลอมแพร่เอส
เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปจากอะไรรู้ไหมคุณ

เขาระบุบอกว่ามีนักแสดงผู้ชายคนนึง

แล้วก็เป็นสาเหตุให้เธอกระโดดคลินิกฆ่าตัวตาย
ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ที่กองบังคับการปราบปราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าบกปอทเมื่อวานนี้
ทางคุณปั้นจันนะเดินทางไปเลย
แล้วก็หอบเอกสารหลักฐานต่าง
ไซต์ข่าวเอามามอบให้กับตำรวจ
แล้วก็ยืนยันถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ

เป็นการส่วนตัวแต่ที่เขาแจ้งความ
ก็เพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์ของตัวผมเอง
เพราะว่าคนอื่นอาจจะเข้าใจผิดได้
ส่วนตัวคุณปั้นจันถือว่าเรื่องนี้เป็นความผิดที่รุนแรง

ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้ตาย
ทั้งนี้เนี่ยเวลาที่ทราบเรื่องที่ถูกกุข่าวขึ้นมาเนี่ยนะ
คุณปั้นจันบอกว่าแฟนคลับเขาส่งข้อความ
ส่งมาในอินบ็อกซ์ในอินสตราแกรม

ข้อความอะไรต่างเหล่านี้ในโลกโซเชียล

จากแฟนคลับแล้วนะคุณครอบครัวเอ่ยเพื่อนสนิท

บอกว่าไม่ได้นะเรื่องนี้เอาไว้ไม่ได้
ยังไงก็ต้องดำเนินคดีจนถึงที่สุด

ปรากฏว่าเว็บนี้ที่ไปแพร่ข่าว
แล้วเคยถูกปิดไปแล้วด้วยนะคะ
นอกจากนี้คุณปั้นจันยืนยันกับผู้สื่อข่าวเลยนะ
เมื่อวานผู้สื่อข่าวหลายสำนักเลยค่ะไปรอทำข่าวนี้

เรื่องราวของการรู้จักกับคุณเก๋ละหนึ่งเรื่อง

บอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนคุณปั้นจันทร์ไปตรวจเลือดมาแล้ว
ผลออกมาแล้วปกติดีทุกอย่าง

อยากให้ตำรวจเอาตัวคนที่ทำผิดมาลงโทษ
ไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่างแบบนี้นะคะ
ซึ่งทางด้านตำรวจปอทก็บอกค่ะ

มีนายรัตนเห็งชาวกัมพูชาเป็นเจ้าของ
แล้วมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ต่างประเทศไง ที่ผ่านมาเว็บไซต์เนี้ยเคยถูกจับดำเนินคดีไปแล้วเหมือนกันนะคือเคยถูกเอ่อดำเนินคดีไปรอบหนึ่งเพราะตอนนั้นเนี่ยคุณจำได้ไหม ครับ อือฮึ
เรื่องของการลงข่าวปลอม
โจมตีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่บอกว่าให้ประชาชนเติมน้ำเปล่าแทนน้ำมัน
ตอนนั้นก็เว็บนี้แหละ

อยู่ในบัญชีดำของบกปอทเขาด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทางบกปอท.
เคยส่งคำร้องให้กับทางกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมสั่งปิดไปแล้วครั้งหนึ่ง
ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอดูต่อนะคะ

ก็คือแจ้งเอาผิดฐานหมินประมาท
แล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นั่นเอง

แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูความคืบหน้าเรื่องของคุณเก๋เลเดอเลอร์นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ย
เมื่อวานนี้ก็ไปตรวจสอบกันเรื่องมูลเหตุจูงใจ
ในการฆ่าตัวตายของคุณเก๋เลเดอเรอร์นางสาวกัญญากร
ซึ่งทางด้านพันธุ์ตำรวจโทพระศิษย์สายชนศักดิ์
รองผู้กำกับการสนโชคชัยเนี่ย
ก็บอกว่าทางครอบครัวของคุณเก๋เลเดอเรอร์
ความจริงเมื่อวานจะต้องมาให้ปากคำ
ก็ติดต่อขอเลื่อนการเข้ามาให้ปากคำ
เพราะว่าบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมยังไม่สะดวก

อยากที่จะจัดงานชาปนกิจศพให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะมาภายในสัปดาห์นี้แน่นอนนะคะ
จากครอบครัวแล้วก็ยังมีผู้เกี่ยวข้องคนอื่นด้วย
ทั้งเพื่อนรวมถึงน้องชายบุญธรรมอย่างคุณเอิร์กเลเดอเรอร์

เพราะว่ามันก็มีกระแสข่าวมาเรื่องของการยืมเงินของผู้ตายนั่นเองนะคะ
ก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
และสร้างเก๋เลเดอเรอร์ผมไม่มีวันทำร้ายเขา
เอิร์กไม่มีวันทุบดาวดวงนี้ที่เอิร์กสร้างมากับมือแน่นอน
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็มีการโพสต์เนี่ยค่ะ
เป็นภาพถ่ายคู่ที่มีคุณเก๋เลเดอเรอร์นอนหนุนตักอยู่นะคะ